ไปดูกันหน่อยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราค้นผลไม้มาหลากหลายเมนูเลย

จำกันได้ใช่ไหมวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกแล้วนะคะคุณผู้ชม
สำหรับงานมหากรรมผลไม้และของดีเมืองยะลาค่ะ

วันนี้เราจะพาไปชิมเมนูทุเรียนที่นำมาแปรรูปกันบ้างนะคะ
นี่คือนายดนเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ

ซึ่งงานก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันแรก
ไปจนถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะคะ
รสชาติดีขนาดไหนเนี่ยแหมท่านผู้ว่าลองชิมเองขนาดนี้

จากทุเรียนเผาแล้วก็ยังมีเมนูทุเรียนกวน
ที่กวนด้วยเตาถ่านนะคุณ
เป็นทุเรียนที่แบบไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะในการกวนนะคะ
ดูภาพไปด้วยวิธีการทำทุเรียนกวนก็จะเป็นแบบนี้แหละ
หลายคนก็ชื่นชอบทานกันมากเลยนะคะ

เขาบอกว่ามันคือแกงส้มปลาแบบปักใต้
ทุเรียนดิบเข้าไปด้วย

ใช่ค่ะทานกับข้าวสวยร้อนนี่สุดยอดเลยนะคะ
ฝีมือการทำนี่คือภรรยาของเกษตรอำเภอยหานะคะคุณผู้ชม

นอกจากนี้ก็ยังมีสาระเป๋าทุเรียนด้วยนะคะ

ตัวแป้งก็มีส่วนผสมของทุเรียนนะคะ

ของดีมาแปรรูปสร้างมูลค่าได้อีกทางนึง

ในงานมหากรรมผลไม้และของดีเมืองยาลานะคะ
คุณยุธยาตุ้มมีไปชิมมาแล้วค่ะ
ไม่พลาดจริงผู้สื่อข่าวของเราท่านนี้

ก็จะแสวงหานำมาเสนอให้กับเราแบบนี้นะครับ
ไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยาลากันหน่อยค่ะ
มีเมนูอีกมากมายนะครับ
ทุเรียนนี้สามารถที่จะมาทำ เป็น ยำทุเรียนนะครับ
หรือว่า ส้มตำนะครับทุเรียนนะครับแล้วก็มัสมันอย่างนี้เป็นต้น

เพราะฉะนั้น ในการจัดงานงานมหากรรมผลไม้
และของดีเมืองยาลาในปี

ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ

ในวันงานจะมีเมนู
ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ กว่าเมนูที่ทำจากเนื้อทุเรียนนะครับ
วันนี้ก็นำมา แสดงให้เป็นบางเมนูเท่านั้นเอง
ก็ขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวแล้วลองมาชิมเมนูเด็ดๆนะครับอีกมากมาย
คุณผู้ชมค่ะที่นำเสนอไปเป็นการเรียกน้ำย่อยเท่านั้น
เพราะว่าภายในงานยังมีของดีอีกมากมาย

ยังมีสินค้าโอท็อปแล้วก็มีกิจกรรมต่างเยอะแยะเลยนะคะ
อย่าลืมไปชมกันได้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
บริเวณสนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยาลาค่ะ

อร่อยมากคอนเฟิร์มเพราะว่าดิฉันทานครบทุกเมนูค่ะ